กรณีที่เด็กพม่าวัยเก้าขวบที่ชื่อเด็กชายโก

ซึ่งเขาจะไปเก็บผักบุ้งกันเป็นประจำ
เพื่อจะเอาไปทำกับข้าวกินไปช่วยพ่อ
แต่ทีนี้ถูกยิงคุณ

คาดว่าคนร้ายจริงจะมุ่งสังหารเพื่อนพ่อที่มาด้วยกัน
แต่กระสุนไปพลาดเป้าถูกเด็กนะครับ
โชคดีมากไม่ถูกจุดสำคัญ

ตัวเด็กเองยังมีสติ
ยังพูดได้แล้วก็ให้สัมภาษณ์ได้นะครับ

เดินทางไปยังโรงพยาบาลละแม

จากเด็กชายโกชาวพม่าวัยเก้าขวบ
ที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านขวาเหนือคิ้ว

นำกระสุนออกที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
เรื่องต้นเด็กชายโกเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

โดยไปพร้อมกับเพื่อนของพ่อสองคน

แต่ขณะนั้นเองมีชายไทยคนหนึ่งนะครับ
เดินเข้ามาแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่หนึ่งนัด
กระสุนพุ่งเจาะศีรษะได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปนะครับ
ต่อมาตำรวจได้ตั้งจุดสกัดคนร้าย

แล้วก็พอทราบว่าเป็นใคร

ใช้รถกระบะเป็นภาษณะในการหลบหนีนะครับ

คนร้ายน่าจะต้องการยิงชายชาวพม่าที่มากับเด็ก

แต่กระสุนอาจพลาดท่าไปถูกเด็กนะครับ

สิเพราะว่าเด็กเก้าขวบไม่น่าจะไปมีปัญหาอะไร

ใช่ครับตำรวจก็เลยคาดการณ์ว่าอย่างนี้แหละฮะ
ขณะที่นางสาววรภาแก้วสวี
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพร

แล้วก็ได้ประสานกับนายจ้างของพ่อแม่เด็ก

โดยรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลอย่างเต็มที่
แล้วก็จะติดตามการทำงานของตำรวจในการจับกลุ่มคนร้ายต่อไป
พร้อมกันนี้นางสาววรภายังรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้นายนรงพลละเอียดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ได้รับทราบถึงเหตุการณ์นี้แล้วนะครับ
โอ้โหโชคดีไม่โดนอวัยวะภายในที่สำคัญนะฮะ